ลอดกินกันดีกว่า ลาบเคยทานไหม แน่นอนหลายๆคนเคยทาน ดี เคยสิ
แต่ลาบมิติใหม่ที่จะพาไปรู้จักเนี่ยคุณผู้ชมไม่เคยทานแน่กับลาบเสียบ
เสียบอะไรงั้น นี่ลาบเสียบเสียบไปอย่างนี้
เอ้าลาบเสียบหน้าตาเป็นอย่างไรติดตามกันเลยในช่วงของตลอด

สวัสดีครับผมสวัสดีชาวตลอดข่าว

ไก่อย่างจะน้อยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เบิ่งตาม
แน่ถามเพิ่นแน่สิแหละครับประมาณนี้แหละครับ
โอ้เป็นปีเลยครับจริงแล้วสูตรลงตัวตอน
วิดรอบแรกอะ แล้วทำไมต้องเป็นลาบเสียบ คือ

มีลาบปิ้งลาบย่างลาบเสียบ

ว่าเอาลาบเสียบดีกว่าลุงเลยว่าอ้าวเด็กเรียกได้

ไอเดียที่เอามาเสียบไม้เนี่ยอะไรที่มันง่าย
ละลายแล้วก็ย่างได้เลยเป็นกับแก้มอะไรอย่างนี้
หมาล่าก็ทานได้บ้างแต่ทานไปสักพักมันก็ลิ้นชาก็ไม่ไหว
มันไม่แปลกใหม่คือความแปลกใหม่มันอยู่ได้ไม่นาน

เพราะพื้นฐานอาหารแบบคือคุณต้องทำอร่อยนะคุณถึงกล้าขายเนอ
ข้าวเขียงมีเมนูอะไรบ้าง

สิแบ่งกันเป็นสองอย่างคือว่าเนื้อคั่วตับกับน่องลาย

แล้วก็มีตระกูลไก่ที่เป็นเนื้อไก่เนื้อน่องไก่มากับคา

ครับผม สูตรเด็ดเคล็ดลับของเนื้อคืออะไรคะ

มันจะนุ่มมากโดยที่ไม่ต้องใช้ผงหมักเนื้อ

ถ้าเป็นเนื้อวัวก็ไม่ต้องนานเพราะว่าเดี๋ยวมันจะแห้งไป

ขั้นตอนต่อไปย่างเสร็จต้องทำอะไรต่อคะ
ก็โรยพริกป่นกับข้าวคั่วครับ

ตระกูลหมูก็จะมีคอหมู

แล้วก็ไส้หมูสามชั้นพันหน่อไม้

ลาบเสียบไส้อ่อนนี่ก็จะมีความแห้ง
เกรียมแล้วก็ข้างในก็นุ่มอะไรอย่างนี้ครับ
ก่อนอยากให้เขาติดทานน้ำมันใบมะนาวก่อนอ่า

นุ่มฉ่ำลิ้นแตกยุ่ยยุ่ยในปากเลยล่ะ
อยากให้พ่อแม่พี่น้องได้รับความหอมผ่านกล่องจังเลยครับ

ผักตรงนี้ก็จะมีเห็ดนางลมหลวง

มันเป็นเมนูสำหรับคนรุ่นใหม่

ติดใจในความเป็นพื้นบ้านของลาบเสียบ

ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับผม

Search ใน Facebook ก็เจอแล้วว่ารากเสียบ
ก็เป็นโลโก้เนี่ยเสือคาบลาบนี่แหละครับผม
เบอร์โทรก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก หนึ่ง เก้า สาม แปด เก้า ครับผม
ชาวตลอดข่าวอย่าลืมมาแซ่บมานัวนะครับผม
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้แซ่บนัวครับผมลาบเสียบครับผม

เห็นแล้วรักเลยคุณทำอะไร

โอ้โหมีโอกาสจะลองไปทานนะที่นนทบุรี

โอ้มันหูดิฉันดูแล้วแบบอยากไปมากเลยคุณ

เสียบปิ้งย่างเนี่ยถ้าเรานึกถึงอาหารต่างประเทศ

ไปลองทานกันดูนะครับที่นนทบุรี